นิ่งเลยมีแต่หายใจแล้วก็
เลือดออกข้างล่างข้างข้างหลังนี่ไหลเยอะ แล้วก็หายใจก็ออก
ฟองเลือดด้วยพอดพอดผมถามก็หลวงตาถามเขาก็

ไม่รู้คืออาจจะได้ยิน

แต่หลวงตาให้สัญญาเขาให้อนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็อนิจจาวัตสังขาราให้เขา

ดูเพราะดูเลือดไหลแรงแล้วก็รถชนแรงมาก
บาดกระเด็นนี้ไปถึง ประมาณนี่ไปถึงเหล็ก ไม่ถึงมันนี่ไปเหล็กเนี่ย สิบเมตรได้
แล้วคนชนนะครับตอนนั้นสภาพเป็นยังไงบ้างครับ

จะเอาผมไป อ่านั่นแหละจะรอดหรือเปล่าห้าสิบ พูดแบบนั้นอยู่เยอะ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
ตรงนี้นะคะก็เป็นลักษณะทางโค้งถนนสองเลนวิ่งสวนนะคะ
ทีมข่าวเลยลองดูเลยลองขับรถเริ่มจากหน้าวัดก็เลี้ยวซ้ายมา
ตามเส้นทางอะนะคะที่หลวงตาทองภูลท่านบินทบาท
ก็ไม่ได้มีไหลทางหรือทางเท้าอะไรลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็มีย่าขึ้นสูงบ้างสลับกันนะคะ
ตอนที่ลงพื้นที่ไปยังมีคราบเลือดอยู่เลยคุณผู้ชม
ก็มีรองเท้าตกอยู่ในที่เกิดเหตุคู่หนึ่ง
ใกล้ใกล้กันก็เป็นเหมือนเนี่ยค่ะกำแพงเป็นกำแพงโรงงานนะ
ช่วงเช้ามืดก็คงจะมืดมากอะค่ะ
ก็ไม่ได้มีไฟส่องสว่างอะไร
เป็นไปได้ว่ารถจักรยานยนต์อาจจะมองไม่เห็น

ด้วยเนี่ยคราบเลือดยังอยู่ที่พื้นนะคะ
นายพฤหัสพลับยินดีชาวบ้านที่เปิดร้านขายของชำ

คือทุกวันเขาก็จะเตรียมอาหารขาวหวานสำหรับใส่บาท
หลวงตาทองภูลเป็นพระรูปเดียวที่ใส่บาทเป็นประจำนะคะ

ก็เส้นทางตรงนี้ก็จะมีแค่หลวงตาทองภูลล่ะค่ะ

ตัวเองกับชาวบ้านแถวนี้ยังคุยกันอยู่เลย
ว่าพระท่านเป็นพระที่ดีมาก

ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีพระรูปไหนมาบินทบาทเส้นทางนี้แทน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

ส่วนวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนเนี่ยค่ะ
คนที่อยู่แถวนั้นบอกว่าก็ไม่เคยเห็นหน้านะคะ
น่าจะไม่ใช่คนแถวนั้นนะคะ แกก็จะเดินมาริมถนนเนี่ยผ่านหน้าร้านผมทุกวัน
ครับ แต่เราจะยังไม่ใส่ขาที่ท่านเดิน ใช่ครับ เขาเดินผ่านหน้าร้านผมไปแล้วผมจะใส่
ประมาณเกือบเจ็ดโมงครับ ทุกวันเขาว่าไม่น่าเลยเขาบอกเขาก็เตรียมของใส่ไว้ทางนู้นเหมือนกันก็ไม่มีครับ

มาแทน แต่ถนนอย่างนี้อันตรายมากนะฮะ คือถ้าไม่มีทางเท้าให้เดินนะฮะจริงค่ะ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

ตาขวาฉีกตาซ้ายบวมปิดเลย